อย่างเมื่อคืนนี้กลางดึกอันนี้เป็นเรื่องสลดเลยค่ะ
ที่เกิดขึ้นจากเหตุไฟไหม้ค่ะ
ไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดปฐุมธานีคุณผู้ชมค่ะ
พ่อแม่ลูกหนีออกมาไม่ทันค่ะ
มีคนไปพบว่าสุดท้ายแล้วเสียชีวิตในสภาพกอดกัน
เสียชีวิตทั้งสามศพและนอกจากนี้สุนัขนะคะ
แล้วก็แมวอีกสิบเอ็ดตัวที่เลี้ยงเอาไว้ก็จบชีวิตในไฟไหม้ครั้งนี้ด้วยค่ะ

คือถ้าเพื่อนบ้านเราบ้านใกล้เรา
ระแวกเดียวกันไฟไหม้แบบนี้
โอ้โหตกอกตกใจแล้วเพื่อนบ้านเราอยู่ในนั้นนะคะ
นี่คือไฟไหม้แรงมากที่บ้านเลขที่เก้าสิบ
อยู่ที่หมู่บ้านพฤกษาที่ธัญบุรีปฐุมธานีตีหนึ่งเศษนะคะ
เขาก็ถ่ายเอาไว้ในช่วงเพลิงไหม้
เพราะว่าไฟมันลุกลามอย่างรวดเร็วเลยค่ะ

แล้วก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นหลายครั้งด้วย
จะบอกว่าทำไมมันถึงมีเสียงระเบิดดังขึ้นหลายครั้ง
เพราะว่าบ้านหลังนี้เขาเปิดเป็นที่รับซ่อมแอร์
แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเขาก็จะมีถังคอมแอร์อยู่เยอะเลย
มันก็เลยมีเสียงตุ้มระหว่างที่เกิดไฟไหม้นะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องระดมเร่งฉีดน้ำ
เพื่อที่จะสกัดไม่ให้ลุกลามไปที่บ้านข้างเคียง
ก็ใช้เวลานานเลยนะคะประมาณสองชั่วโมงค่ะ

หลังเพลิงสงบสภาพเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือมันไหม้ไปหมดนะคะตรวจสอบในบ้านก็ไปเจอภาพที่น่าสลด
คือพบผู้เสียชีวิตสามศพพ่อแม่ลูกค่ะ
นายสิงห์นะคะนางละอองแล้วก็เด็กชายสินมหัดอายุหนึ่งขวบ
พ่อแม่ลูกเสียชีวิตจากการสำลักควันกอดกันอยู่ภายในห้องน้ำคุณผู้ชม
คงจะหาทางหนีไม่ได้อะค่ะก็กอดกันหลบอยู่แล้วก็สำลักควันนะคะ
เสียชีวิตในที่สุดนอกจากนี้ยังพบแมวค่ะ
ถูกไฟคลอกตายอีกสิบเอ็ดตัวสุนัขอีกหนึ่งตัวนะคะ
รวมแล้วก็ สิบห้า ชีวิตนะคะที่สูญเสียไปจากเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนี้
พอช่วงสายเนี่ยก็มีการเข้าไปพิสูจน์ตรวจพิสูจน์หลักฐานนะคะ
ญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยมาตรวจสอบทรัพย์สินแล้วก็ ทรัพย์สินที่พบเนี่ยแทบจะไม่เหลือละ
มีแค่สมุดหนังสือของหลานแล้วก็แผ่นป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เท่านั้น
ตอนนี้กำลังหาสาเหตุอยู่นะคะว่ามันเกิดจากอะไรไฟไหม้ในครั้งนี้ค่ะ
เพื่อนบ้านคุณฉัดกมลซึ่งเห็นเหตุการณ์ตอนเพลิงไหม้เนี่ย
ได้ บอกว่าหลังเพลิงสงบเธอไปดูกล้องวงจรปิด
ก็พบว่าวงจรปิดที่หน้าบ้านเนี่ยจับภาพประกายไฟนะคะที่หน้าบ้านเกิดเหตุเอาไว้ได้
เนี่ยค่ะ มันจับภาพเอาไว้ได้ตรงประตูทางเข้า
คาดว่าเป็นจุดที่อยู่ภายในรั้วแล้วเห็นตั้งแต่ไฟมันเริ่มลุกไหม้ค่ะ
แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรค่ะ ว่ารอบบ้านเขาออกไหม
ส่วนเพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่งที่อยู่ติดกับบ้านหลังนี้
เล่าว่าห้องนอนของเธออยู่ติดกับบ้านหลังนี้
ตอนนั้นหลับอยู่ไม่ได้ยินเสียงอะไรจนกระทั่งรู้สึกได้ถึงแรงปะทุของไฟ
แม่ก็มาปลุกให้วิ่งออกมาถึงได้รู้ว่าไฟกำลังลามมาที่บ้านของเธอ
คือบ้านเธอเนี่ยภายนอกทั้งห้องนอนแล้วก็ห้องครัวก็ถูกไฟไหม้พังเสียหายค่ะ
แม่เห็นว่ามันใกล้บ้านเราแบบมันมันมาถึงจะถึงไหม้บ้านเราแล้วค่ะ
แม่ก็เลยไปเคาะทุบเรียกหนู แล้วหนูก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ออกมาแล้วก็วิ่ง วิ่งออกมานี่เลยค่ะ
ไม่ได้หยิบอะไรมานอกจากโทรศัพท์แม่ก็ตกใจเพราะว่ามันเสียงมันเหมือนเสียงระเบิดอะค่ะ

แม่บอกว่าแม่ได้ยินเสียงนะคะหนูหลับอยู่เหมือนแม่มาดู
สามศพตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ติดต่อให้ญาติไปรับศพได้เพื่อที่จะ นำ ไปบำเพ็ญกุศลต่อนะคะดีเนาะเหมือน ราชการเลย
ส่วนสัตว์เลี้ยงนะคะแมว สิบเอ็ด ตัวสุนัขหนึ่งตัวก็นำไปฝังกลบแล้วค่ะ